บริเวณนี้นะคะก็ด้านหลังที่เห็นก็จะเป็นธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ

ได้มีการวางกำลังเพื่อที่จะขยับแนวกั้น

เข้ามาในพื้นที่นะคะขณะเดียวกันบริเวณด้านหลังนะคะที่เห็นอยู่ค่ะ
ก็จะมีการเตรียมความพร้อมลดน้ำนะคะเตรียมความพร้อมลดน้ำสองคัน
ไว้ รออยู่ด้านหลังแนวกั้นซึ่งแนวกั้นด้านหน้านะคะ
ที่เห็นอยู่ในภาพก็จะมีรถเมย์นะคะอยู่แถวหน้า
ถัดจากแนวรถเมย์มานะคะก็จะเป็นแนวรั้วลวดหนาม
แล้วก็จะเป็นแนวของรถตู้ค่ะถัดจากแนวรถตู้มานะคะ
ก็จะเป็นแท่งบารีเออร์แล้วก็มีการ นำรถน้ำสองคันนะคะ
พร้อมกับกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ
เตรียมความพร้อมหากกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขยับมา
บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะตอนนี้ ได้มีการเคลียร์
สื่อมวลชนนะคะให้ออกในจุดที่จะมีการปฏิบัติภารกิจกันนะคะ
ให้ออกมาอยู่บริเวณแนวด้านนอก
เพราะว่ามีสัญญาณแจ้งมาแล้วว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขยับเข้ามาเพื่อที่จะใกล้ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
เท่าที่ดิฉันฟังอยู่ในขณะนี้นะคะได้ยินทั้งเสียงบีบแตรรถนะคะเสียงกลุ่มผู้ชุมนุม โผล่มานะคะ
รถน้ำยังจอดอยู่นะคะมีการเตรียมความพร้อมมีการสั่งกำลัง ตำรวจควบคุมฝูงชนในครั้งนี้นะคะว่าแนวในการปฏิบัติงานในครั้งนี้มีการเรียงลำดับขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สาม
และหากมีการ ดันของกลุ่มผู้ชุมนุมมานะคะก็มีการแจ้งว่า จะมีการถอยร่นออกไปการถอยร่นออกไปก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีจะเป็นการถอยเพื่อที่จะหลีกให้ผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็มีการแจ้งว่าถ้าเกิดกลุ่มผู้ชุมนุมได้ฝ่าแนวกั้นทั้งรถบัสรถฉีดน้ำเข้ามาบริเวณด้านหน้าประตูหนึ่งทำเนียบรัฐบาลนะคะก็ให้เตรียมให้กำลั
ไว้นะคะซึ่ง เราไม่สามารถจะเปิดเผยได้นะคะว่าจุดที่มีการแจ้งนั้นจะให้กำลังพลทุกคนที่อยู่บริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลนี้ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะกำลังตำรวจนะคะได้ ขยับแนวแล้วก็บีบให้พวกเรานะคะได้ออกนอกพื้นที่แล้วนะคะแต่ว่าเรายังคงปฏิบัติภารกิจหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าหากมี สถานการณ์ที่เข้มข้นเราจะรายงานให้ทราบค่ะศิริวัณรักษัตริย์
สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ ขอบคุณครับคุณสิริวัลครับจุดตรงนี้เนี่ยสะพานชมัยมรุเชษฐ์นี่คือจุดที่มีการชุมนุมเมื่อสิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะคุณสิริวัลบอกว่าเจ้าหน้าที่เตรียมมีรถน้ำแล้วนะฮะรถฉีด น้ำแรงดัน สูงนะครับ ค่ะใช่ ค่ะ
คือตอนนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ก็คือมีแนวรั้วลวดหนามนะคะมี รถน้ำแรงดันสูงสองคันมีตำรวจควบคุมฝูงชนมีแบรีเออร์สีส้มๆที่เราเห็นน่ะนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้เรียงแถวแล้วก็มีการขยับพื้นที่เพื่อที่จะให้สื่อมวลชนออกนอกพื้นที่ด้วยอย่างที่คุณสิริวัลรายงานอยู่ก็จะเห็นเจ้า หน้าที่คอยขยับเดินตามครับครับ